สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็ตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลยนะครับเดี๋ยวเริ่มกันวันพรุ่งนี้ได้ดูบอลทีมชาติไทยกันแล้วทั้งรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีแล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนสำหรับความพร้อมทั้งสองชุดนะครับเมื่อวานมีการเรียกตัวเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมกันนะครับแล้วก็ตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่งทีมชาติรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็เดินทางไปเมื่อช่วงเช้านะครับ เมื่อวานไปตรวจโควิดกันทั้งสองชุดเลยนะครับที่
วิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเพื่อเตรียมอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาคมซึ่งก็โปรแกรมลงฝึกซ้อมเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยชุดใหญ่ห้าโมงเย็นที่ บี จี Stadium การรายงานตัวครั้งนี้ก็นำโดยมาโน่ โพกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนพร้อมด้วยนักเตะทั้งหมดยี่สิบหกรายด้วยกันโดยมีสุประชัยใจเด็ดที่มีอาการบาดเจ็บ

งแข่งขันดูไบคัพทั้งหมดสามเกมด้วยกัน การเดินทางครั้งนี้ครับมีนักเตะไปด้วยทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนส่วนสองคนนะครับก็คือศรีโชคพาโสกับทางชานรงค์พรหมศรีแก้วก็เดินทางไปสมทบที่ดูไบนะครับล่าสุดเนี่ยก็เดินทางถึงเรียบร้อยแล้วนะครับสองคนที่มาจากต่างต่างแดนนะครับทั้งศรีโชคแล้วก็ชานรงค์ ก็เราเดินทางเนี่ยโค้ชโย่งวรวุฒินะครับก็บอกว่าเมื่อไปถึงดูไบจะตรวจโควิดก่อนถ้าผลออกมาไม่มีใครติดเชื้อก็วางแผนนะครับจะซ้อมใน
เวลาสามทุ่มตามเวลาท้องถิ่นโดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็โค้ชโย่งให้สัมภาษณ์อีกว่าที่ผ่านมาทีมสตาฟทำการสเกาคู่แข่งทั้งสองทีมมาแล้วซึ่งกาตาร์เป็นชุดเดียวกับตอนที่เจอในชิงแชมป์เอเชีย ยู สิบเก้า เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่อินโดนีเซียและเขาก็มีตัวหลักจากชุดนั้นหลายคนส่วนจีนนะครับทีมสตาฟมีข้อมูลบางส่วนจากนี้จะดูเรื่องของแท็กติกเพิ่มเติมในเกมแรกที่จีนลงเล่นเพื่อนำมาเป็นข้อมูลก่อนลงสนามเจอกันในเกมสองครับ